ไปดูความยอดเยี่ยมของน้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนากิจ
นะครับแล้วก็ไร้เทียมทานมากครับ
เป็นเทควันโดเวิลด์กลางปีครับสนามที่สามที่เขตปกครองพิเศษนะครับไต้หวันนะครับ
ซึ่งเทนนิสครับจอมเตะสาวดีกรีเหรียญทองเอเชียนเกมคนล่าสุด
แล้วก็เหรียญทองแดงโอลิปิกเกมส์ครั้งล่าสุดที่บราซิลนะครับ
เมื่อปีสองพันสิบหกลงแข่งในรุ่นสี่สิบเก้ากิโลกรัมหญิงครับ
ลุเข้าสู่รอบชิงพบกับทางโซฮุยนะครับ

ไฮไลท์เนี่ยก็อยู่ที่หลังจากจบยกสองพาณิพักษ์ตามอยู่ศูนย์ต่อหกก่อนที่ยกสาม
จะใช้เวลาช่วงสี่สิบแปดวินะครับตีเสมอเป็นเจ็ดต่อเจ็ดแล้วก็ไปลุ้นยกสี่
สุดท้ายเอาชนะคะแนนดิบครับคะแนนดิบดีกว่าก็คว้าแชมป์ระดับนานาชาติ
รายการที่ สิบเก้า นะครับในการเล่นระดับประชาชนพร้อมกับรับเงินรางวัลอีกนะครับ
บาทไทยแล้วก็คะแนนสะสมอันดับโลกอีกสี่สิบแต้มทำให้รักษามือหนึ่งของโลกต่อไป
ส่วนรายการที่จะแข่งขันต่อ ก็ต้องเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษนะครับ
คู่เอกเสาร์นี้ครับขุนแผนเล็กครูออสเมืองโพนทองนะครับ
แชมป์สี่สิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับเจอกับเดชฤทธิ์ลูกคลองกลางนะครับ
ไทยรัฐทีวีถ่ายเท้าสดเวลา สิบหกนาฬิกา
แล้วก็คืนนี้อีกหนึ่งรายการครับอย่าลืมติดตามศึกสังเวียนเดือดวันแชมป์เป็นชิป
ยิงสดจากอินโดนีเซียนะครับการป้องกันแชมป์โลกในรุ่นสตอเวท
เจ้าของแชมป์ครับ โยชิทากะไนโตะนะครับ
จะเปิดศึกกับทางโจชัวปาซิโอนะครับ
พร้อมกับเชียร์สองนักสู้ไทยเปิดตัวบนสังเวียนเดือดครั้งนี้
ก็คือรถถังแล้วก็ยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์นะครับ
ถ่ายเท้าสดตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ